ท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญที่เราต้องช่วยกันในขณะนี้
เพื่อต่อสู้กับการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในบ้านเมืองของเราเนี่ย
ก็เนี่ยฮะง่ายเหมือนข้างหลังของเราเนี่ยนะฮะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยนะฮะ
แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วไปสัมผัสใกล้ชิด
ท่านต้องบอกความจริง อ่าไม่เชื่อดูที่พิศนุโลกนะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้ท่านผู้ว่าแถลงนะครับทุกผู้ชมครับว่าพิศนุโลกพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เป็นรายที่สองแล้วรายที่สองนี้คือหญิงสาวอายุยี่สิบปี
ที่เป็นลูกสาวของคนติดเชื้อรายแรกของพิศนุโลก
แต่ไม่ยอมบอกว่าอยู่ใกล้ชิดกับแม่ ไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้ครับ
ผู้ป่วยคนนี้นะฮะที่เป็นหญิงอายุยี่สิบปีเนี่ยใกล้ชิดกับแม่ที่เป็นผู้ป่วยรายแรก
เริ่มมีอาการไอเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกเมื่อสิบห้ามีนาคม
จากนั้นสิบแปดมีนาคมไปนอนเฝ้าผู้ติดเชื้อรายแรกที่โรงพยาบาล
แล้วไปศูนย์การค้าปฐุมทอง
ทำฟันที่คลินิกทำฟันเอกชนไปห้างสรรพสินค้าในอำเภอเมืองพิศนุโลก
แล้วก็มีไข้ จากนั้นจึงไปรับการตรวจที่โรงพยาบาล
มหาวิทยาลัยนเรศวรยี่สิบสี่มีนาคมเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
พุทธชินราชพิศนุโลก ยี่สิบห้า มีนาคม ผลออกมาว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ไม่ได้บอกตั้งแต่แรก ใช่ค่ะแล้วก็ไปหลายที่เลยค่ะ
วันแรกที่มีไข้ไม่ได้บอกว่าหนูเคยไปเฝ้าแม่ที่ป่วยโควิด๑๙
ใช่ค่ะ นี่ฮะ ผู้ป่วยคนนี้เป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
พักอยู่หอพักเอกชนนอกมหาวิทยาลัยตอนแรกตอนที่มีไข้
ไม่ยอมแจ้งประวัติว่าเคยใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นโควิดสิบเก้า
หมอก็ตรวจรักษาตามอาการพอรู้ผลว่าเป็นโควิดสิบเก้า
อ้าวยุ่งเลยทีนี้ ก็ต้องแยกต้องกักตัวเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
คนที่ใกล้ชิดเพื่อประเมินความเสี่ยงบุคคลอื่นอีก
โอ้โหตามไทม์ไลน์เยอะแยะไปหมดค่ะนี่นะฮะอีกคนนึงเป็นคนที่สามนะครับ
ที่พิศนุโลกแถลงวันนี้เป็นผู้หญิงไทยอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ไปส่งหัวหน้าที่สนามบินดอนเมืองสิบมีนามีประวัติไปเที่ยวสถานบันเทิง
สุขุมวิทย์สิบหกมีนาเดินทางกลับพิศนุโลก ด้วยรถยนต์ส่วนตัว
มีนามีอาการป่วยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ขอตรวจโควิดสิบเก้า
มีนาคมผลออกมามีเชื้อเป็นบวกติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิศนุโลก
ส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ
มีคำสั่งปิดอาคารชุดแอดทรีคอนโดถนนบึงพระจันทร์อำเภอเมืองพิศนุโลก
เป็นการชั่วคราวตั้งแต่ยี่สิบห้ามีนาคมตอนห้าทุ่มจนถึงแปดเมษายนห้าทุ่มนะคะ
ผู้ใดเข้าไปหรือออกจากสถานที่นี้เลยนะคะ
ไม่ให้ออกด้วย ไม่ให้เข้าไม่ให้ออกค่ะเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ซึ่งก็คือนายอำเภอเมืองพิศนุโลกหรือผู้ที่ในอำเภอเมืองพิศนุโลก
มอบหมายเพราะว่า ผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า รายแรกและรายที่สองอยู่ที่นี่
อ๋อสองแม่ลูกอยู่ที่นี่ โอ้โห ใช่ ใครฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ผู้ป่วยทั้งสามรายของพิศนุโลกอาการไม่รุนแรง ผลเอ็กซเรย์ปอด ยังปกติ
สอบสวนโรคมีคนสัมผัสใกล้ชิดประมาณเก้าคนได้นะคะ ครับ
ล่าสุดก็เลยมีการได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนเป็นโรงพยาบาลภาคสนาม
โรงแรมมีการให้ที่พักสำหรับผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้าด้วยสองที่
เคสของลูกสาวเนี่ยที่ไปเฝ้าแม่แล้วไม่ได้บอก
อันนี้คือมันเห็นเลยว่าเห็นไหมเขาเดือดร้อนไปหมดเลย
กลายเป็นคนที่มาใกล้ชิดเดือดร้อนที่พักเอ่ยอะไรเอ่ย
คือสุดท้ายเนี่ยยังไงคุณก็ได้รับการรักษา

คุณบอกเขาก็รักษาคุณคุณบอกดีกว่า